หลังจากมีการคาดการณ์กันไปต่างๆ นานานะครับว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของพม่า
วันนี้ก็มีความชัดเจนแล้วนะครับ

ถ้าไม่มีอะไรสะดุดหนึ่งในสองคนที่ถูกเสนอชื่อ
ก็น่าจะได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ของพม่าครับ

พักการเมืองต่างที่มีที่นั่งในสภาชุดปัจจุบัน
ได้เสนอชื่อผู้ที่พักเห็นว่ามีความเหมาะสม
เลือกนายสายหมอกคำและนายคินอองยินชิงประธานาธิบดี
ขณะที่ทุกสายตาจับจ้องไปยังรายชื่อ
ขณะที่รายชื่อผู้เหมาะสมจากกองทัพ
ซึ่งมีสัดส่วนในสภานี้ร้อยละ ยี่สิบห้า ยังไม่มีการเปิดเผยออกมา
ชื่อของนายทินจอมีความเหมาะสม
เขาบอกว่านายถิ่นจอถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศ
เพราะเขามีประสบการณ์มีความยุติธรรมและเป็นสุภาพบุรุษ
ซึ่งจะทำให้อนาคตของพม่าดำเนินไปได้ด้วยดี
แต่ตามขั้นตอนสภาพม่าจะต้องมีการลงคะแนน
เพื่อเลือกรายชื่อที่พักต่างเสนอขึ้นมาว่า
มีความเหมาะสมเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปให้เหลือเพียง สาม คนเท่านั้น
ซึ่งคาดว่าการลงคะแนนดังกล่าว
จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้หรือวันจันทร์หน้า
จากนั้นในวันที่ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด มีนาคม
ผู้แทนจะเดินทางเข้าสภาอีกครั้ง
เพื่อทำหน้าที่สำคัญในการเลือกหนึ่งในสามชื่อ

ส่วนอีกสองชื่อจะดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดี
แหล่งข่าวหลายแห่งระบุตรงกันว่า
ไม่ถึง๑สัปดาห์หลังสภาพม่าเลือกประธานาธิบดี
ผู้นำพม่าคนใหม่จะต้องส่งรายชื่อคณะรัฐมนตรี
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ก่อนที่สภาจะเริ่มกระบวนการรับรองในวันถัดไป

ก่อนการเริ่มวาระของรัฐบาลใหม่ในเดือนเมษายนนี้
ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยออกมาจากนายวินเทง
อาจจะมีการปรับลดจำนวนรัฐมนตรีจาก สามสิบหก คนในรัฐบาลชุดก่อน
ให้เหลือเพียง ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง คน
โดยจะมีการยุบบางตำแหน่งรวมกัน
เช่นรัฐมนตรีประจำสำนักประธานาธิบดีที่เดิมมี หก คน
จะยุบเหลือแค่เพียงคนเดียว
จากการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อน
อยู่ที่ประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของจำนวนคณะรัฐมนตรีทั้งหมด
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน